สรุปแล้ว กับใบเฟิร์น เป็นแฟนกันหรือเป็นไงคะ สิ้นสุดจริงไหมคะทางเพื่อนครับ ครับ ยังยังไม่อะไรไม่ใช่คำตอบ
ตอบว่าแบบได้ครับผมจะเออจะตอบ ได้ คือ อ่า สรุปแล้วใบเฟิร์น เออ
อ่า โอเคก็ จริงๆ เล่าให้ฟังหน่อย โอ้ย พวกพี่ลุ้น มากเลย นะ มือสั่นไปหมด เ อ่อ อะ

มันเพิ่งเริ่มครับแต่ว่า เอาจริงๆผมก็ ก็รู้สึกรู้สึกมานานแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็เลยไปปรึกษาคุณหนุ่มกรรชัยครับ

เอ่อพี่หนุ่มครับทำยังไงดีครับ
ผมว่า ผมพยายามทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมชอบเขาแต่ว่าเขาไม่เห็นผมสักที

ก็ คือจริง ๆ ที่ผ่านมามันคือเพื่อนจริงๆแหละครับ ตลอด สี่ห้า ปีที่เราอยู่ด้วยกันมา
คำพูดที่ที่มันออกมาเนี่ยก็เป็นตามนั้นจริงๆเราเป็นเพื่อนกันจริงๆ

แล้วก็อยากให้ผู้จัดการเขาอยู่ในชีวิตผมแบบไปเรื่อยๆ
เรื่องคือผมผมก็ ผมก็
รู้สึกว่าถ้าสมมุตินะครับสมมุติอันนี้คือที่คิดว่า
จะไม่มีโอกาสแล้วหรือเปล่า ผมก็รู้สึกว่า ผมอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วแหละผมคงต้องแบบพูดอะไรในในความรู้สึกของผมที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยให้เขาไป
ก็ประมาณนั้นครับพี่หนุ่มกรรชัยก็รับทราบมาตลอด
ผมก็เลยต้องรีบยกสายโทรหาใบเฟิร์นเลยว่า
อะไรทำอะไรอยู่ แล้วก็ก็บอกเขาไปเลยครับบอกไปเลยครับ บอกว่าอะไรคะ?

นะครับ เออ แล้วแล้วใบแล้วใบเฟิร์นว่าไงบ้างใบเฟิร์นว่าไงบ้างใบเฟิร์นว่าไงบ้าง อะไรนะ ก็ เขาก็

คือต้องขอบคุณพี่หนุ่มเพราะว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักของผม
ทำหน้าที่แบบที่ปรึกษาทุกอย่างที่ดีมาตลอด

แล้วก็คือความรู้สึกจริงๆมันก็
มันก็พูดยากคือเอาจริงๆผมก็ มันมันก็
ตลอด สี่ห้า ปีมันก็ มีความหวังดีมีความจริง
ต่อกัน ซึ่งทุกอย่างที่เราพูดมาหลาย ๆ คนก็คงได้เห็นมันจะเป็น

แต่ว่าตอนนี้ผมผมชอบเขาครับแล้วผมก็ให้เขารู้แล้วว่า
ที่เหลือก็ ก็อยู่ที่เขาแล้วก็
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เออ
อันนี้เรียกว่าน้องนายเดินหน้า จีบ เดินหน้า จีบจีบไหม
ครับผมตามนั้นครับผม ใช่ครับ อืม
จริงๆตอนที่โทรไปหาเฟิร์นตัดสินใจโทรไป

มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็เร็วมาก

แบบเออเราเราชอบเขาอะไรก็เลย
คิดว่า ดีที่ให้เขารู้จากปากเราอยู่
เวลาเดินที่ที่คบกันมาเราก็พยายามจะแสดงให้เขารู้เป็นครั้งคราวแล้วว่าเออเราชอบเขานะอะไรเงี้ยแต่แบบ
ไม่รับรู้ ว่าสั้นกว่าเขาบอกอยู่ มันก็

เพราะว่าเราก็แบบเป็นเพื่อนเพื่อนคือเพื่อนจริงๆ
พอเรามา ผ่านหลายๆอย่างมาสี่ห้าปี

เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอาจริงผมคิดมาตลอดว่าเขาคงแบบไม่ชอบคนอย่างเราหรอก
ที่เราสารภาพเราได้เจอเราได้เจอตัวกันบ้างหรือยัง ก็ก็มี

ทำงานทำงานกันทั้งคู่เลยผมก็ถ่ายละครแทนทางช่องสามอยู่ครับ
อืม แสดงว่าเพิ่งเร็วๆนี้เองใช่ไหม
ที่สารภาพ โอเค ก็วันที่พี่หนุ่มออกอากาศ

ที่พี่หนุ่มหลุดโป๊ะนั่นแหละใช่ไหมประมาณที่วันที่หนุ่มปล่อยปล่อยโป๊แล้วเราก็โทรไปเลย

ผมกลับดีใจมากที่พี่หนุ่มทำอย่างนั้นนะ

เปิดทางให้ผมแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มมากครับ
เพราะว่า เขาก็คงรู้รับรู้ความรู้สึกที่ผมแบบอัดอั้นมา เออ แต่นับ
มันเป็นความรู้สึกที่ที่ที่ที่ดีครับที่ที่

เอ่อตาม เหมือนคนทั่วไปครับได้ไปกินข้าวได้ไปอะไรได้แบบทำอะไรอย่างเปิดเผยครับผมก็
ก็คิดแค่นั้นครับเอาจริงๆอันนี้ผมถือว่าเป็น เป็นก้าวแรกของผมครับที่
ที่ผมเริ่ม ข้ามเส้นคำว่าเพื่อน แต่ว่าก้าวต่อไปเนี่ย
ผมพูดตามตรงว่าผมไม่มั่นใจเลยว่าจะเป็นยังไง
ก็ฝากฝากทุกคนเลยครับฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน
มีมีมีพูดบ้างครับนิดหน่อยว่าเราเดินเราเรามีงานนะ

ยังไง ยังไง อันนี้

อันนั้นบิวกิน อ๋อเรียนเรียนมาที่เดียวกัน บอกบอกเขาไปเขาไม่ได้หายเงียบไปเลยใช่ไหมครับ

เออ ปฏิกิริยาท่าทีของเขาในวันนั้นที่เราได้สารภาพไปเป็นยังไงบ้าง เออ เออ ก็เห็นเขา
ขำก็ยิ้มอย่างเดียว
ไม่มั่นใจเหมือนกันครับถามพี่ๆถามเขาด้วยกันเลยครับว่า มันจะจบ
มือนในหนัง Friend Zone ไหมคะ คิดว่ามันจะจบเหมือนในหนัง Friend Zone ไหมอะไรนะ

แม่แม่หมูว่ายังไง กับ การตัดสิน ใจครั้ง นี้บ้างลูก เออ แม่หมูว่าไงบ้าง แม่คุณแม่ดีใจไหมแม่แม่เขา เชียร์เยอะนะ ก็ เขา
เพราะว่าเขาเป็นคนอะไรที่แบบ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงอยู่กับสิ่งที่เราทำนะตรงนี้จริงๆ

เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะอยู่กับตรงเนี้ยอยู่กับ

น่าจะคนเป็นแม่เนาะสัญชาตญาณคนเป็นแม่ก็น่าจะ

เขาก็เป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีต่อทุกคนที่เขาห่วงใยเพราะฉะนั้น อืม
มีผลไหมตอนตอนนั้นอาจจะยังไม่มีผลแต่ตอนนี้ครับมีผลครับช่วยด้วยครับ เออ
เราถูกใจเขาตรงไหนนายอันไหนอันไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับเรา อืม มันเยอะไปหมดเลยครับแต่มันก็ชอบก็
มันก็ก็คือชอบนะครับในโดยรวมก็คือผมชอบเขา
แบบไม่รู้ด้วยเหตุผลไหนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบคือเขาเป็นคนที่ ที่ ห่วงความรู้สึกทุกคน อ่า
ยกเว้นความความรู้สึกของตัวเองอาจจะมองข้ามไปผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาช่วยดูแลเขาเอง อะ
ถ้าเกิดเขาอยู่ดูอยากอยากบอกเราคะถ้าเขาดูอยู่

อยากบอกอะไรเขาคะ เขาต้องเห็นแหละ
ใบเฟิร์นมาดูเลยคนเดียวเลยค่ะ ครับก็เอ่อ บอกอะไรดีครับฝาก
พี่พี่ถามเขาได้ไหม ถามเขา อ๋อ ถามเลยเหรอแล้วพี่ต้องเอาคำตอบให้ผมไม่ได้นะ เออ เนี่ยเอาจะ ถามเลยเนี่ยเฟิร์นดูอยู่ใน คลิปนี้เออบอกเลย เออ อะ อะ อ่า พี่เอากระตอบมาให้ สัญญาสัญญา แสดงว่าวัน
นี้นายต้องใช้ความกล้ามากเลยนะ เพราะว่ามันการเปิดใจครั้งแรกบอกใช่ครับแต่ขาผมสั่นมากเลย ครับ เอออะบอกเลยดิคะบอกเลย ไปดิ
ก็ฝากพี่ๆถามแล้วกัน ผมแค่อยากรู้ว่าเขาแบบเขาชอบผม บ้างหรือเปล่า อ่าว่าเขารู้สึกยังไง
โอ้
โอเคนะ ได้ครับประมาณนั้นครับ อะ
พี่พี่ขอพี่ขออีกเรื่องหนึ่งเนาะมันมันมันมันหลังจากที่มันออกไปอย่างเงี้ยมันก็มีกระแสเรื่องแบบอักษรย่อหรืออะไรเงี้ย ครับได้ ครับ
มาว่า เออน้องคนที่แบบเพิ่งเป็นข่าวอะไรเงี้ย มีแฟนแล้วนอกวงการแล้วเลิกแล้วเหรอ
ถึงมาแบบว่ามาแบบว่ามามาเปิดใจคบกับมันเนี้ยเออตามจีบใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนก็เลยโยงมาเป็นเราเลยอ๋อ
ผมกับเฟิร์นเราเรายังไม่ได้เป็น ตรง หมายถึงว่า

ยังเราเราคิดยังไงบ้างเวลาเขาโยงมานะ

คือยืนยันว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้มีแฟนมาก่อน

เป็นเพื่อนครับทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนอยู่ทุกคนเลยที่ผมรู้จักในชีวิต ตอนนี้ตอนนี้มี

ใจ ไม่เคย ตอนนี้ก็ ลุ้นลุ้น ต่อไป คือใบ เฟิร์นนะ ครับ
ผม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอเค